อีกหนึ่งปัญหาครับนี่ก็ปัญหาเพื่อนบ้านเหมือนกัน
แล้วมาจากเสียงที่ดังโหกเวกโวยวายของบ้านหลังนี้
คุณป้าคุณป้าคนนี้ด่าชอดทั้งวันทั้งคืน
ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ครับ
ไม่ใช่
อยากจะร้อง
ทั้งกลางวันและกลางคืนที่ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมีเสียงตะโกนมาเรื่อยฮะ

นั่นน่ะสิ ฝันร้ายของคนมีบ้านทาวน์โฮมครับ นั่นสิ
โพสต์เอาไว้เย็นเมื่อวานเธอถ่ายภาพจากบ้านของเธอ
อยู่ใกล้กันกับบ้านที่มีเสียงตะโกนอยู่เรื่อยด่ามาอยู่เรื่อยเนี่ยนะฮะ
เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะมีอายุแล้วแหละ
ตะโกนด่าคำหยาบตลอดเวลาเลยกลางคืนก็ด่ากลางวันก็ด่า

บอกว่าฝันร้ายของคนมีบ้านทาวน์โฮมมีเพื่อนบ้านดีเป็นสีแก่ตัวจริงๆ
หมดสัญญาเมื่อไหร่ฉันจะย้ายออกไปให้เร็วที่สุด
และติดแฮชแท็กบ้านทาวน์โฮมแฮชแท็กเพื่อนบ้านครับ

แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทางหมู่บ้านเข้าไปจัดการ

แต่เอาจริงนะคุณคิงไม่ต้องเป็นทาวน์โฮมหรอก
จะบ้านเดี่ยวบ้านอะไรอะเสียงอย่างนี้มันก็ดังไปทุกบ้านนะคะ
ต้องใจเขาใจเรานะครับมีความเกรงอกเกรงใจนะ
เกิดเหตุอะไรมีปัญหาอะไรลองคุยกันดูนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าป้าชอบด่าไปทั่ววันดีคืนดี
ไม่ใช่ด่าจากในบ้านนะมายืนด่าหน้าบ้านก็มีครับ

พักอยู่กับสามีของคุณป้าเขานั่นแหละคุณลุง
แต่คุณลุงเนี่ยนานจะมาสักทีหนึ่ง

แล้วบางทีเธอเลิกงานทำงานมา

บางทีเลิกกะกลางคืนกลับมาจะนอนหน่อย

พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเจอความเครียดแบบนี้
ยังไงฝากคนกลางทางนิติของหมู่บ้าน

ถ้าเกิดคุณป้าจะชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น